เอาเด็กนักเรียนชั้นมหนึ่ง ห้าคน

ถูกกล่าวหาว่าไปขโมยน้ำและขนมจากร้านค้าในโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดพะเยา
ทางร้านจับได้มันคล้ายกับเรื่องกล้วยเลย ห้าหมื่น

ผู้ปกครองบอกเฮ้ยมันเกินไปหรือเปล่าแต่ก็มีอีกมุมหนึ่ง
เขาอ้างว่าเด็กกลุ่มนี้ก่อเหตุหลายครั้งแล้ว
ก็ต้องเอาซะบ้างจะได้หลาบได้จำ
วันนี้นะครับที่มูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรีนี่ครับ
ตะบนลำผักกูดอำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีฮะ
พ่อนะครับเดินทางมาด้วยตัวเองเลยครับเรียกร้องให้ทางมูลนิธิช่วยเหลือน้องเอ
เป็นลูกชายอายุสิบสามนะครับเรื่องมีอยู่ว่าแปดธันวาคม
ร้านสากรในโรงเรียนนะครับจับได้ว่าน้องเอเนี่ยนักเรียนชั้นมหนึ่งกับเพื่อนอีกสี่คน
ขโมยของขโมยอะไรบ้างครับชาเขียวสี่ขวดปลาเส้นอีกหนึ่งห่อ
ทางร้านค้าก็เลยเรียกค่าเสียหายไปหนึ่งแสน
แต่ทางโรงเรียนช่วยต่อรองให้ทางร้านค้ายอมลดให้ครึ่งหนึ่งเหลือห้าหมื่นฮะ

ผู้ปกครองของเด็กอีกสี่คนยินยอมจ่ายค่าเสียหายเพราะไม่อยากให้ลูกเสียประวัติ
พ่อของน้องเอเล่าบอกว่าพ่อทำงานรับจ้างอยู่ชนบุรี
น้องเอเนี่ยอาศัยอยู่กับยายหลังเกิดเหตุน้องเอไม่กล้าบอกพ่อ
โรงเรียนโทรหาพ่อพ่อก็ลางานจากชนบุรีมาคุยกับโรงเรียนกับร้านค้า
โดยพ่อเนี่ยมองว่ามันเกินไปหรือเปล่าฮะรู้ว่าลูกชายผิดแหละ
แต่ลูกยังเด็กเรียกเงินขนาดนี้เลยเหรอเอาลองฟังดูหน่อย
เด็กกับเพื่อนนะครับผมไปขโมยของที่สหกรณ์ร้านค้าในโรงเรียนนะครับผม
เขาก็เลยเรียกเรียกให้ผู้ปกครองไปไปเจรจากันวันนี้ครับผม

มาตอนแรกเขาเรียกมาคนละหนึ่งแสนบาท

ต่อคนครับผม แต่ทีนี้ทางโรงเรียนเขาก็ไปเจรจาต่อรองให้ครั้งแรกให้เหลือคนละห้าหมื่นบาทครับ
นี่แหละครับผอโรงเรียนว่ายังไงนะ

ไปพบกับเจ้าของร้านแล้วก็ผอนะครับ
คุณเสี่ยวผิงเจ้าของร้านเล่าบอกว่าที่ทำแบบนี้ไม่ได้เกินกว่าเหตุ
และเด็กห้าคนนี้ทำมาแล้วหลายครั้งฟังฉันบ้าง
นี่เขาบอกมีคนดูต้นทางด้วย
มาบังกล้องวงจรปิดด้วยรู้มุมกล้องด้วย

แล้วเอาไปแต่ละอย่างของแพงร้านเสียหายฮะ
แล้วเคยส่งเข้าห้องปกครองไปแล้วทั้งตักเตือนหักคะแนน
เด็กก็ยังทำซ้ำอีกลองฟังอีกฝั่งหนึ่งบ้างครับ
คือทางผู้ประกอบการอะ ขอบทลงโทษ ขอขอลงโทษครอบครัวทั้งครอบครัวแล้วก็เด็กด้วย เพราะว่าเด็ก

พฤติกรรมครั้งแรกคือเขาไม่ได้ทำครั้งแรกนั่นหมาย

ตักเตือนเฉยเขามันไม่ได้ช่วยให้เขาดีขึ้น
เขายังกลับมาทำซ้ำๆอีกเพราะฉะนั้นเรา
จะต้องเพิ่มบทลงโทษ ว่าเอ๊ะทำแบบไหนเขา
จะหลาบจำเขาถึงจะกลัวเขาถึงจะ

ไม่ใช่เรื่องเล่นๆที่จะมาทำแบบนี้ได้เรื่อย ครับครับ ค่ะ อ๋อ
เราก็เลยปรับ
ท่านผอมาชี้แจงแล้วบอกว่าหลังเกิดเหตุก็เจรจาแล้ว
ตอนแรกเรียกแสนใช่ไหมลดเหลือห้าหมื่นใช่ไหม
ล่าสุดเหลือสองหมื่นห้าแล้วลดมาทีละครึ่งทีละครึ่ง
มีผู้ปกครองเด็กสามคนยอมชดใช้ค่าเสียหาย

ส่วนอีกสองคนก็คือนะฮะรายที่สี่กับน้องเอที่พ่อไปร้องน่ะ
ล่าสุดตรวจสอบแล้วนักเรียนรายที่สี่ไม่มีความผิด
ไม่มีส่วนรู้เห็นแค่อยู่ในกลุ่ม
จึงกลับไปเรียนตามปกติส่วนน้องเอเนี่ย
ผู้ปกครองยังไม่ยอมเข้ามาคุยพยายามติดต่อแล้ว
แต่ไม่ยอมเจรจานะครับ
ก็นี่แหละคงเป็นเหตุให้ไปร้องที่มูลนิธิปวีนาครับ